เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เขาก็มีการตั้งด่านตรวจกวาดล้างกระบวนการขนแรงงานข้ามชาติกันค่ะคุณผู้ชม
คืนเมื่อคืนนี้คืนเดียวเนี่ยจับแรงงานต่างด้าวนะคะที่พยายามจะข้ามมาในดินแดนไทยเนี่ยได้ถึง สามสิบสี่ คน
แล้วคนที่เป็นคนนำเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐซะเองค่ะคุณณัฐพงศ์จับได้ด้วยนะคะ
อันนี้คือการตั้งด่านร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองตำรวจตชดและทหารค่ะ
คือเขาก็ต้องการจะกวาดล้างขบวนการขนแรงงานผิดกฎหมายข้ามมาเนี่ยนะคะ
อันนี้คือจุดที่เกิดเหตุก็คือจุดตรวจด่านสิงขอนนะคะแล้วก็จุดตรวจร่วมประชารัฐในพื้นที่ตำบลคลองด่าน
รับจ้างเหมา หนึ่งหมื่น บาท ขับปาเจโร่ขนเมียนมามา สิบสาม คน
ไปส่งที่โรงงานสับปะรดที่ตำบลอ่าวน้อย
ซึ่งห่างจากจุดตั้งด่านประมาณยี่สิบกิโลเมตร

การสกัดจับในครั้งนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นฮอมาเลยค่ะ
ลงพื้นที่ตรงนี้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากปากผู้ต้องหาในสังกัด
เขาเรียกผู้ต้องหาในสังกัดโอ้โหนะคะเจ็บปวดนะ
เป็นเจ้าหน้าที่แล้วไปทำซะเองแล้วก็โดนเพื่อนจับอะเนี่ยนะคะ
ตามสะสางต้นต่อขบวนการค้าแรงงานเถื่อนก็ต้องมาคุยเองเลยนะคะ
อันนี้คือเคสแรกที่จับได้เมื่อคืน อีกรายหนึ่งจับได้ที่ด่านประชารัฐค่ะ
จับกลุ่มนายเมตายเป็นชาวเมียนมานะคะขับรถขนแรงงานชาวเมียนมาเก้าคน
อันนี้เตรียมจะไปส่งที่สี่แยกไฟแดงหน้าโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์
ล็อตนี้เก้าคนนะคะคนที่พาเข้ามาเป็นชาวเมียนมา
รายสุดท้ายค่ะเป็นรถกระบะสีขาวคันนี้ค่ะแม่พอเจอด่านปุ๊บขับหนีเลยค่ะ
แล้วรถตัวเองก็ไปเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนแท่งปูนที่หน้าทางโค้ง
หน้ากองร้อยต่อชดหนึ่งสี่หกด่านสิงขอนไปชนหน้าหน้ากองร้อยเลย

แล้วหนีเจ็บก็เจ็บกลัวถูกจับก็กลัวก็ทั้งเจ็บทั้งหนีอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จับมาได้อีกสิบสองคนนะคะพร้อมอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
รวมแล้วเนี่ยจับแรงงานเมียนมาได้ทั้งหมด สามสิบสี่ คนเมื่อคืนนี้

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาในสังกัดดาบตำรวจธเนธเนี่ย
คนนี้ก็ต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ผู้ร่วมทำผิดรายอื่นอยู่ในขั้นตอนการสืบสวน
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ทำผิดไม่ถือว่าเป็นการเสื่อมเสีย
นิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดทิ้งจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ อาการกำจัดนิ้วร้ายออกไปถือว่าไม่มีไม่มีเสียกำลังใจเป็นขวัญด้วยนะครับช่วยกันจัดของร้ายออกไปในในระบบราชการคือในการจับกุมตชดกับทางตำรวจและจงอางศึกเราจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ถ้าพูดถึงการจับกันอย่างต่อ
จับเนี่ยผมว่าความดีที่เราทำมามากกว่านะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความดีที่เราจับตำรวจกระทำความผิดได้นะครับคิดว่าไม่กระทบกระเทือนกับผลงานที่พวกเราทำมานะครับ